หนุ่มบ้านนี้โตเป็นนุ่มแล้วเรียนติดหมอแล้วมากันที่หนุ่มบ้านนี้กันบ้างนะคะสำหรับน้องโปรดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เป้ยปานวาดคุณผู้ชมค่ะล่าสุดแม่เป้ยเขาลงคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นคลิปที่น่ารักมากๆหลายๆคนได้เห็นแล้วล่ะ เนี่ย เป็นคลิปที่น้องโปรดเนี่ยดูแลน้องปาอลินอย่างแบบน่ารักน่าชังมาก อุ้ย น่ารักมาก
คือแบบพี่ชายดูแลน้องสาวอะ โยโยโย จริงดูน้องปารินเนี่ยน่ารักมาก
ซึ่งแม่เป้ยเนี่ยยอมรับนะคะว่ามีน้องโปรดมาช่วยนิดหน่อย
ก็แบ่งเบาภาระไปได้อยู่บ้างนะคะแฮปปี้ดีที่เห็นลูกชายคนโตรักแล้วก็เอ็นดูน้อง
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวสอนให้น้องโปรดแชทไลน์นั้นคือคุณเป้ยเขาชี้แจงว่า
อยากให้น้องเนี่ยเรียนรู้เอาไว้เผื่อจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลความเรียบร้อยของที่บ้าน
คือเอาไว้แชทภายในครอบครัวนะคะ
แล้วก็ดูแลน้องสาวด้วยแต่ก็ควบคุมได้นะคะแล้วก็ไม่หวั่นว่าลูกจะติดโซเชียลด้วย
คือโปรดสามารถ take care ดูแลน้องได้เป็นอย่างดีเออเป้ยก็แบบว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์
โปรดเขาเป็นเองโดยอัตโนมัติซึ่งแฮปปี้ค่ะ เขาเห็นเราทำ
คือโปรดเขานิสัยของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอบอุ่นอยู่แล้ว
มอบหน้าที่ให้เขาว่าเขาจะต้องเป็นคนเทคแคร์ดูแลน้อง
จะต้องบอกว่าน้องทานนมหรือเปล่าน้องกินอาหารไหมน้องเป็นยังไงบ้าง
คอยถ่ายรูปส่งอัปเดตให้เป้ยเป้ยก็เลยโหลดไลน์ให้เขา
มันไม่ใช่ไลน์ในมือถือเขายังไม่มีมือถือค่ะ
เขาเล่นเป็นหรือยังไง ก็สอนเป้ย
สอนสอนเพื่อการนี้โดยเฉพาะสอนเพื่อว่าเขาจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ

เล่นเกมเล่นได้แต่ต้องเราจะต้องดูด้วยว่าเป็นเกมแบบไหน เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ไม่ได้ปล่อยปะให้เขาเล่นคนเดียวอะค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่แม่เป้ยเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ดูแลน้องโปรด
คือให้เล่นได้แต่อยู่ในขอบเขตอยู่ในเวลาที่จำกัด
เอาไว้ดูแลน้องเวลาอยู่ที่บ้าน
แต่ละครอบครัวเขาก็มีแบบว่ากฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ